ช่วงนี้เราไปอัปเดตเรื่องของสภาวะตลาดทุน
แล้วก็เรื่องของการลงทุนกันในช่วงของครอบครัวบัวหลวงนะคะ

คุณธนรัฐอิสรกุลผู้จัดการสายงานวิจัย

กับครอบครัวบัวหลวงนะครับเมื่อวันศุกร์นี้ตลาดปิดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อย จุดเป๊ะๆเลย เผลอแป๊บเดียวนะ นะครับแล้วก็ volume โดยรวมนี่ประมาณ สี่หมื่นแปดพัน กว่าล้าน volume เฉลี่ยก็ค่อนข้างเติบโตค่อนข้างโอเคเลย นะครับแต่ที่น่าตกใจก็คือต่างชาติเริ่มขายออกมานิดๆ เผลอแป๊บเดียวนะฮะ ขึ้นมาถึง หนึ่งพันห้าร้อย แล้วครับ ใช่ครับ
แต่คนที่กลับมาซื้อสุทธิกลับเป็นสถาบันภายในประเทศ

ในช่วง สองสาม วันนี้นี่ซื้อค่อนข้างเยอะมาก

เขาไม่อยากลงทุนในหุ้นไทยแล้วหรือเปล่า
ก็ถือว่าในแง่ของกระแสเงินลงทุนเนี่ย

ต่างชาติอาจจะมีการเลือกพักนะครับพักตัวบ้าง
แต่ว่าอย่างไรก็ตามถ้าดูจากในแง่ของตัวสถาบันในประเทศ

แล้วก็ดูจากในแง่ของกลุ่มอุตสาหกรรมรายอุตสาหกรรมเนี่ย
แต่อุตสาหกรรมมีการปรับตัวขึ้นนะครับสอดคล้องกับในส่วนมุมมองตลาดของเรา
นะครับเพราะว่าจริงต่างชาติซื้อตั้งแต่ต้นปีนะ
นะครับก็เป็ดเสร็จปีนี้ประมาณแสนสามหมื่นกว่าล้าน
แต่ดูแนวโน้มแล้วเนี่ยเทียบกับเพื่อนบ้านนะ

ของเราเนี่ยยังบวกขึ้นอยู่ประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ทีเดียว

คือง่ายซื้อทั้งเซ็ตไม่ต้องไม่ต้องไปซื้อเลือกหุ้นรายตัวเลยใช่ไหมพี่
ได้ สิบหกเปอร์เซ็นต์ อ่านะครับ ถูกต้องครับ
อันนี้ไปดูกันว่าต่างประเทศตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ
อย่างเมื่อคืนนี้ดาวโจรบวกไปเจ็ดสิบเจ็ดจุดนะ

ก็ทำ new high ในช่วงสองสัปดาห์นี้นะ

เพราะว่าดูเรื่องการขึ้นดอกเบี้ยอยู่

ตอนนี้เริ่มแน่ชัดแล้วนะครับแล้วก็ฝั่งอเมริการู้สึกว่าช่วงนี้

ส่วนน้ำมันนี่ตอนนี้ยังห้าสิบเหรียญอยู่
ช่วงสองสัปดาห์ก่อนนี้ตื่นเต้น
เพราะอยู่ดีจากสี่สิบขึ้นมาห้าสิบ

ในแง่ของในส่วนตัวราคาน้ำมันดิบก็ถือว่ายังผันผวน

ทำให้ในส่วนของหุ้นที่มันลิงก์กับในผลตัวน้ำมันเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมา
โดยเฉพาะบ้านเราหุ้นที่เกี่ยวกับน้ำมันนี้ก็ขึ้นดีได้เหมือนกัน

โอ้โ ห เป็นตัวที่ ปรับตัวขึ้นมาได้โดดเด่นที่สุดเลยครับ

ก็ดูตัวน้ำมันไปนะครับ
แล้วก็ทองคำตอนนี้อยู่ที่พันสองพันสองร้อยหกสิบกว่าเหรียญ

สองหมื่นต้นๆนะ ก็ถือว่าราคาทองคำเนี่ยยังอยู่ในกรอบนิ่งๆอยู่
เพียงแต่ว่าถ้าเศรษฐกิจเริ่มมีความผันผวนนะครับไม่แน่นอนเนี่ย
ก่อนหน้านี้กลับไป หนึ่งพันสามร้อย กว่า
คนบอกตื่นเต้นจะกลับไปซื้อแต่พอถูกนี้อาจจะยังไม่อยากซื้อ
สะสมได้ในช่วงราคาถูกอยู่
อัตราแรกเปลี่ยนตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าจุดศูนย์สาม
ก็ก่อนหน้านี้นี่ช่วงก่อนนี้อ่อนยวบเลย

นะครับก็น่าจะ confirm นะว่าต่างชาติยังเหนียวแน่นอยู่ในบ้านเรานะ

แต่ช่วงนี้ฮอตอยู่ในตลาดหุ้นเลยนะครับ
เฉพาะกลุ่มแบงค์ซึ่งเป็นหัวใจหลักของเศรษฐกิจในบ้านเราเลย
ต้องครับประกาศออกมาแล้วด้วยประกาศออกมาแล้วด้วยนะครับ

คนที่โตแล้วค่อนข้างเป็นแบงค์ขนาดใหญ่ที่โตได้ก็คือไทยพาณิชย์

แบงค์ใหญ่ที่โตเยอะอย่างนี้หายากนะ

แล้วก็กรุงศรีหรือเบนะครับก็บวกไปประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
อ่าก็คือเป็นแบงค์เล็กที่ปล่อยสินเชื่อค่อนข้างเยอะนะครับ

ส่วนอื่นโดยรวมนี่ถือว่าบวกนะในกลุ่มแบงค์นะครับ
นี่คือ สองสาม ปีนี่เศรษฐกิจทรุด แต่กลุ่มแบงก์นี่ยังบวกได้ดีนะ
แสดงว่ายังสามารถดำเนินธุรกิจได้อยู่นะครับ
อันนี้ส่งผลให้เห็นภาพว่าธุรกิจภายในบ้านเราเนี่ยยังดูดี
ได้ครับนอกเหนือจากกลุ่มธนาคารนะครับที่น้องศรีนันพูดไปแล้วเนี่ย
ก็มีหลายธุรกิจทีเดียวนะครับที่ได้อานิสงส์จากในส่วนของตัวไตรมาสสี่
คนก็จะมาท่องเที่ยวมากขึ้นจำนวนนักท่องเที่ยวตัวเลขต่างชาติก็จะเพิ่มมากขึ้น
ทั้งกลุ่มท่องเที่ยวกลุ่มโรงแรมกลุ่มสายการบินนะครับรวมถึงด้านกลุ่มขนส่ง กลุ่มขนส่ง
กลุ่มเหล่านี้นี่น่าสนใจเพราะฉะนั้นเตรียมเลือกหุ้นในกลุ่มเหล่านี้ได้เลยนะ นะครับ ใช่ถูกต้องครับ
ก็คือเป็นธีมหลักของตลาดบ้านเราแหละตอนนี้นะครับและโดยธุรกิจบ้านเราก็ยังเติบโตได้อยู่
ส่วนต่างชาติก็ไม่ต้องเกรงใจเขานะ
เพราะว่าช่วงธันวาถึงปลายปีเนี่ย

หยุดเยอะมากโดยเฉพาะธันวานี่จะบอกเลยว่าต่างชาตินี่

ตลาดก็จะเริ่มซบเซาในกลุ่มของต่างชาตินะที่ลงทุนนะครับ
ส่วนสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยจริงเรามีการสอนนักลงทุนใช่ไหม

นะครับก็คือพี่เอกเนี่ยเน้นเกรงกำไรใช่ไหมพี่

พี่เอกแนะนำหุ้นนี่ก็จะเน้นเกรงกำไรเป็นหลักนะครับ
เวลาดูพวกพื้นฐานอย่างงบการเงินออกแล้ว
เศรษฐกิจบ้านเราจะเป็นยังไงพี่เอกต้องดูด้วยไหม

อย่างเช่นหุ้นที่อุตสาหกรรมตัวไหนนี่โดดเด่นนะครับ
เราก็จะไปหาว่าหุ้นตัวไหนนี่เด่นที่สุดนะครับ

แล้วก็ใช้ในส่วนของตัวสัญญาณนักเทคนิค

ว่าราคาหุ้นที่มันมีการปรับตัวขึ้นมาตรงนี้เนี่ยนะครับ
มันร้อนแรงไปหรือยังหรือว่าเป็นจุดของการเข้าซื้อ

ก็คือคัดเลือกในกลุ่มที่มองว่ากลุ่มปีนี้แหละต้องเป็นดาวเด่น
แล้วก็ต้องคัดไปเป็นตัวว่าจะคัดเลือกตัวไหนมาเกรงกำไรนะครับ
แต่มองก่อนพี่ภาพเซ็ตตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย จุดดีไหมพี่
ถือว่าปรับตัวขึ้นมาได้ดีตามคาดนะครับ
แล้วก็จริงเนี่ยปลายปีเนี่ยเราคงมองเป้าหมายสิ้นปีของตลาดเนี่ย

แต่มีข้อแม้ฮะว่าในเรื่องของตัวไม่ว่าจะเป็นภาพเศรษฐกิจที่ยังคิดว่ายังโตโตดีอยู่ นะครับการเมืองมีเสถียรภาพ นะครับแล้วก็รวมถึงปัจจัยต่างๆในต่างประเทศเนี่ยนะครับถ้ายังเป็นปัจจัยหนุนอยู่เนี่ยอาจจะทำให้ในแง่ของดัชนีเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นเหนือระดับ หนึ่งพัน อืมอืม
โอ้โหเขามองว่าเกิน ห้าพันห้าร้อย แล้วดี จะต้องไปอีกนะครับ
เพราะว่าโดยก่อนหน้านี้นี่ทุกคนบอกว่าดูไม่ดีแล้วทุกอย่างน่าจะสโลลง
แต่จริงงบการเงินก็บอกมาบางส่วนแล้วนะว่าส่วนใหญ่ก็ยังกำไรอยู่นะครับ
ทีนี้ในกลุ่มพลังงานพี่เลือกเด็ดให้ท่านผู้ชมหน่อยตอนนี้มีตัวไหนน่าสนใจ
ฝ่ายวิจัยเราเลือกมาตัวหนึ่งครับ คิดว่าเป็นตัวที่โดดเด่นสุดคือหุ้นปตท.
ปตทคือจะลงทุนในหลายธุรกิจด้วยกันไม่ว่าจะเป็นธุรกิจโรงกลั่น ธุรกิจน้ำมันนะครับถ่านหินปิโตรเคมี

อเมซอน เรายังมองธุรกิจยังโตอยู่
เพราะฉะนั้นปตทก็จะเป็นตัวที่โดดเด่นสุด

เมื่อเทียบกับกลุ่มอุตสาหกรรมอื่นด้วยครับ อืม

กี้เราพูดถึงในแง่ของตัวขนส่งนะครับก็มีหลายตัวทีเดียวนะครับ

ปลายปีคนท่องเที่ยวต้องใช้ใช่ไหมพี่

ลองไปดูนะแล้วก็แนะนำว่าเก่งกำไรได้

ขอส่งคืนให้คุณมิ้นที่ห้องส่งนะครับ